คราวนี้ที่สงขลามีเหมือนกัน
ก็คือเป็นรถของเพื่อนบ้านจอดล้ำมานิดเดียวเท่านั้นแหละ

เอากระดาษที่เป็นกระดาษเผาขี้เท่าจากการ เผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยนะค่ะ อะฮะ

แล้วทำให้รถเสียหาย
มีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันด้วยนะคะ

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยคุณผู้ชมดูสิ

โอ้โห แต่ขี้เท่ามันก็ฝุ่น เล็กๆอะเนอะ โอ้โ ฮ

ไม่แต่ว่าต้องทำพิธีในพื้นที่บ้านตัวเองไหม

ไม่ใช่รถของคนที่เขามาจอดล้ำ
เสร็จแล้วเอาขี้เท่ามาโปรยไงเป็นแบบสาบแช่งอะไรหรือเปล่า

คลิปนี้เป็นหลักฐาน
ให้กับนายพิพบเจียรวงตระกูลอายุหกสิบปี
เขาเอาไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เพราะว่าต้องการให้ดำเนินคดีกับเพื่อนบ้าน
คนที่เป็นผู้ชายถือปี๊บใส่ขี้เท่า
เอามาเทบริเวณหน้ากระโปรงรถนี่แหละ
ก็บอกว่าข้อหาที่ไปแจ้งความก็คือทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ทีนี้สาเหตุน่าจะมาจากอะไรล่ะ
มาจากการที่นายพิพบเนี่ย
ผู้เสียหายเนี่ยนะจอดรถกระบะล้ำไปที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านคนนี้
แต่เขาบอกว่าล้ำไปเพียงเล็กน้อย
ปกติแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านคนนี้เขาก็จะกันพื้นที่หน้าบ้านเอาไว้
คือวางสิ่งของต่างกั้นเอาไว้ไม่ให้คนอื่นเอารถมาจอด
แล้วก็เลยอาจจะโมโหที่นายพิพบจอดรถล้ำเข้าไป
ก็เลยเอาขี้เท่ามาโปรยใส่ข้างหน้า

อย่างที่คุณสืบสกุลบอก ในขี้เถ้านี้จะผสมอะไรหรือเปล่า อะฮะ
มีของอัปมงคลมีสิ่งปฏิกูลหรือจะสาบแช่งอะไรหรือเปล่า

คือคนอื่นทุกคนมาจอดรถขวางหน้าบ้านเขาไม่ได้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมพูดมาหลายครั้งแล้ว
หน้าบ้านคุณก็อยู่แค่เมตรหนึ่งเท่านั้นเอง
แต่ที่จอดเนี่ยเขาจอดที่จอดรถที่เทศบาลมาตีเส้นให้
ถ้าทุกคนไม่ให้เอาถังเอาสิ่งขีดขวางมากั้นเนี่ย
ผมอยากจะถามว่า คนที่มีรถเนี่ยรถจะไปจอดที่ไหน
แต่ในกรณีของผมเนี่ยไม่ได้จอดรถหน้าบ้านเขา
เพียงแต่ว่าเมื่อคืนที่จอดเนี่ยบังเอิญ
ไอ้รถที่จอดหน้าบ้านผมเนี่ย มันขวางอยู่ผมก็เลยเลย
หัวไปบ้านเขาแค่ประมาณสักคืบเดียวเท่านั้นเอ้ยศอกเดียวเท่านั้นเอง
แต่โดยปกติเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะไล่ทุกคนที่มาจอด
และโดยเฉพาะการเอาสิ่งกีดขวางมาตั้ง
จนเทศบาลเนี่ยถึงต้องมาปราบมา
มาใช้กฎว่าใครตั้งของหน้าบ้านเนี่ยปรับสองหมื่น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขารับแจ้งความนะคะ
พนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่ไปดูในจุดที่เกิดเหตุเลย
เพราะว่าต้องการที่จะเรียกคู่กรณีมาเจรจาหน่อย
แต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเขาก็ยังอยู่ภายในบ้าน
มีผู้หญิงสูงวัยออกมาน่าจะเป็นคุณแม่ของผู้ชายที่ก่อเหตุ เนี่ยนะคะครับ
แต่ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้น
จากนั้นไม่พอค่ะเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ย
บอกว่าเคยโดนบ้านหลังนี้แอบเอาขี้หมาเอาขยะมาวางหน้าบ้านหลายครั้ง
แต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรซึ่งก็น่าจะมาจากปัญหาเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของการจอดรถล้ำไปในเขตบ้านนะคะ บ้านเฮียก็เคยโดน เป็นพวกขยะเอามาโกยใส่
หลังจากนี้นะคะตำรวจก็เตรียมที่จะออกหมายเรียกเพื่อนบ้านคนที่ก่อเหตุเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาฐานทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็เจรจาหาข้อยุติกันต่อไปด้วยนะคะ